ถามจริงทั้งสองคน เวลาเน็ตมันใช้ไม่ได้หงุดหงิดไหม?
ใจที่ห้าที่หกไปแล้วเนาะในชีวิตเนาะที่ขอนแก่นชาวบ้านเขาก็หงุดหงิดแบบน้องทั้งสองคน
ครับเพราะว่ามีคนร้ายนะฮะไปตัดสายเคเบิ้ลกว่าสิบจุดเน็ตมัน
ช้ไม่ได้สิห้องข่าวเล่าป่วนฮะ ที่เห็นใส่แว่นดำเดินอยู่กลางสะพานลอยนั่นคือทีมข่าวของเราเองที่ต้องมาเดินสู้แดดแบบนี้เพราะได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านย่านถนนศรีจันทร์อำเภอเมืองขอนแก่นว่าช่วงนี้ไม่รู้
อะไร สัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดขาดหายหายตรวจสอบบริเวณสะพานลอยหน้าโรงเรียนบ้านหนองใหญ่
พบร่องรอยของคนร้ายที่ใช้มีดตัดสายเคเบิลเสียหายหลายเส้น
เหล่าคนร้ายยังใช้สะพานลอยเป็นที่ปอก
ลอกเอาลวดทองแดงด้านในแล้วทิ้งสายไฟกระจัดกระจายไปทั่ว
พ่อค้าขายแตงโมใกล้จุดเกิดเหตุฟันทงทันทีว่า
เป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นติดยาที่วันดีคืนดี
จะรวมกลุ่มกันออกตะเวนตัดสายเคเบิ้ลก่อนปอกลอกเอารวดทองแดง
ส่งขายร้านรับซื้อของเก่านำเงินไปซื้อยามาเสพ
ด้านผู้ประกอบการบริษัทเคเบิลเปิดเผยว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
คนร้ายก่อเหตุเฉพาะในตัวเมืองขอนแก่นแล้วกว่าสิบจุด
ส่วนใหญ่จะเลือกบริเวณรับตาคนและไม่มีกล้องวงจรปิด
หลังเข้าแจ้งความตำรวจสภเมืองขอนแก่นก็บอกว่า
ขอเวลาอีกไม่นานเชื่อจะจับคนร้ายได้แน่
แต่ตอนนี้รอแป๊บ